คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตของครอบครัวน้องโอ๊ตจากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะสามารถรับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรายังมีของขวัญพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราด้วย
ก็คือการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้รับสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
มีเวลาไขกุญแจแต่ละดอกยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นมาฟังเฉลยกันเลยดีกว่าไหม
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องเกมต่อชีวิตครับ
ก็บอกเขานะว่าว่าสู้นะสู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัว

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือครอบครัวย่าเวียนมาจากจังหวัดใด
พิจิตรค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ครอบครัวย่าเวียนนะครับมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องโอ๊ตจากจังหวัดนครสวรรค์ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก

เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องอาหารตามสั่งครับ
ขายอาหารตามสั่งขายไม่ดี

จัดกระเพราไก่และหมูกระเทียมลาดข้าวนะครับ
อย่างละเจ็ดจานจำนวนสิบสี่จาน

จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จในโจทย์ข้อนี้นะครับ
ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีสี่สิบวินาทีค่ะ
และตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องโอ๊ตจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
ครึ่งทางแรกผ่านไปแล้วครับโดยลาบเรียบ
ครึ่งทางที่สองนี่แหละถ้าข้อนี้ถูกอีกข้อนึงนะครับ
นั่นหมายถึงว่าได้เงินหนึ่งแสนบาทแล้วเรามีโอกาสไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาท
กับข้อต่อไปเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชม
ถ้าผมย้อนเวลากลับมาได้ผมจะไม่ดื้อไม่เกเร ให้พ่อกับแม่ต้องเสียใจเลย
ที่พ่อแม่ไปรับผมมาผมก็รู้สึกถึงความรักที่พ่อแม่มีให้ครับ
ผมฝันว่าอยากจะมีเงินไปขายลอตเตอรี่สักก้อนหนึ่งครับ ผมแค่อยากขอโอกาสได้เริ่มต้นใหม่
แม้ร่างกายพิการนี้จะสายไปแล้ว แต่ใจของผมพร้อมสู้เต็มที่

พลาดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสีย
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับไปบ้าน
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องที่เหลือก็คือเรื่องครอบครัวของเราครับ
ให้กำลังใจเขาว่าให้เขาอดทนสู้ต่อไป
ถ้าเลือกได้ ผมไม่อยากให้ขี่สามล้อไปขาย
อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ ที่ไปขายลอตเตอรี่ได้

วันหมดอายุของบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อช้างคือปีคศใด
ตัวเลือกที่สี่คศสองพันยี่สิบสี่ครับ

อ้างตามบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อช้างเลยนะครับ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือปีคศ
สองพันยี่สิบสามครับพ่อ
ไม่เป็นไรนะพ่อนะ นี่เราอะต้องให้เมียเขาปลอบใจไม่ใช่เรา ไม่เป็นไร
โอ๊ต ป้าแจ๋มเองยังไงซะแล้วนะเว้ย
วันนี้นะครับครอบครัวของน้องโอ๊ตนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทและได้กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องมาลุ้นโบนัสในตู้กันนะครับ
มีโอกาสคว้ากุญแจได้สองดอกในสี่ดอกนี้
อย่าลืมนะครับว่ากุญแจสองดอกนี้ก็มีมูลค่าเหมือนกัน
มีของโบนัสรออยู่ที่จะกลับไปบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นครอบครัวของเราจะส่งใครเป็นตัวแทนมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ
พ่อช้างครับ ป้าแจ่มครับ เอาละ

เดี๋ยวพ่อจะมีเวลาเลือกกุญแจนะครับ
ภายในสี่ดอกนี้พ่อกับป้าแจ๋มจะเลือกได้เพียงคนละหนึ่งดอกเท่านั้น
เราจะมีเวลาไขทั้งหมดดอกละยี่สิบวินาที

พ่อช้างจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

สองดอกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
มาดูกันนะครับว่าในตู้โบนัสตู้ที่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

แล้วแต่ต้องคิดถึงครอบครัวเป็นอย่างแรกครับก็ต้องสู้ครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ตั้งแต่ตกงานนะครับชีวิตก็ย่ำแย่มาเรื่อยๆ
โดนรื้อบ้านโกงมอไซค์ไป

หนักสุดถึงขนาดว่าโอนให้แม่แล้วเหลือแค่ สิบ บาท

มีก็เครียดตามนะลูก ทำได้หรือไม่ได้ครับ แม่มาแตะมือกับเบิร์ต
ก่อนเถอะเร็ว
แม่มาแตะมือกับเบิร์ดก่อนเหอะ